ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ตั้งคำถามคือมีดีต้องโชว์สินะ
ปกติเนี่ยรอยสักผู้ชายเนี่ยสักในร่มผ้าเนี่ยโอ้กล้ามเป็นมัด
โชว์อย่างนี้โอเคแต่ชาวปากน้ำโพนครสวรรค์บอกว่า
ถ้าโชว์แบบนี้มันไม่โอเคค่ะผู้หญิงคนหนึ่งไปสักที่แก้มก้นค่ะ
คุณผู้ชมแล้วเธอไปเปิดถ่ายภาพอยู่ที่อาคารพาสาร
อาคารจุดนี้มีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมที่
ชาวจังหวัดนครสวรรค์เขานับถือเขาบอกว่าแบบนี้มันไม่โอเค
มันรู้สึกแสลงใจแล้วก็ไม่สบายใจนะคะคุณผู้ชมดูภาพนี้นะคะ
รู้สึกเหมือนกันไหมว่ามันไม่เหมาะสมว่ามันไม่ควร
จุดที่เธอไปถ่ายภาพเธออายุสิบเก้าปีเท่านั้นแล้วคนถ่ายเนี่ยคือแฟนหนุ่มของเธอ
อายุยี่สิบหกปีค่ะเนี่ยพิกัดที่เธอไปถ่ายภาพก็คืออาคารภาษาน
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
พอถ่ายเสร็จปุ๊บเอาภาพนี้ไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊คปั๊บโอ้โหเท่านั้นแหละค่ะ
ชาวเน็ตกระหน่ำตำหนิเลยนะคะโดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์บอกว่า
รู้ไหมคุณรู้ไหมว่าพฤติกรรมของคุณเนี่ยคือมันไม่เหมาะสมมาก
เนื่องจากว่าอาคารพาสารจุดที่คุณไปถ่ายรูปเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของต้นน้ำ แม่น้ำเจ้าพระยา
อาคารด้านหลังก็มีองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ด้านหน้าอาคารมีศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิม
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือของชาวพี่น้องจังหวัดนครสวรรค์
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะคุณผู้ชมดูด้วยนะคะน้องหนู
อย่าเอาเป็นตัวอย่างอย่าเรียนแบบนะคะไม่ถูกการะเทศะค่ะ
เรื่องนี้ค่ะก็เลยทำให้รองประหลัดเทศบาลนครนครสวรรค์นะคะ
ถึงขั้นต้องไปที่โรงพักไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับทั้งคู่
แล้วอยากให้ทั้งคู่ออกมาขอโทษต่อสังคม
ออกมาขอโทษต่อชาวพี่น้องจังหวัดนครสวรรค์นะคะแต่เอาละไม่ทันข้ามวันค่ะ
ผู้ชายและผู้หญิงผู้ชายมือถ่ายภาพผู้หญิง
คนที่โชว์ก้นเนี่ยค่ะเมื่อสักครู่นะคะ ปรากฏว่ามามอบตัวกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ฝ่ายชายชื่อว่านายอานนท์ให้การบอกว่าตัวเขาเองกับแฟนสาวเนี่ย
ชื่นชอบการสักลายตามเรือนร่างเป็นชีวิตและจิตใจประกอบว่าแฟนสาวเพิ่งไปสักลายที่ก้นมา
พอมีวันว่างก็เลยพาแฟนสาวออกไปหาที่ถ่ายรูปเพื่อโชว์รอยสัก
ไม่มีเจตนาที่จะถ่ายเพื่อ ไปในทางลามกอนาจารเพราะฉะนั้นแล้วอยากกราบขอโทษสังคมแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์
ในวันนั้นไม่คิดว่าจะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ภายในแหล่งท่องเที่ยวก็คืออาคารภาษานด้วย

ขอโทษพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ว่าไงก็สุดแล้วแต่ท่านนะคะ

ตำรวจก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย
ข้อหาคืออนาจารย์นะคะแล้วก็มีการเปรียบเทียบปรับคนละ หนึ่งพัน บาท
จากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางไปทำพิธีขอขมาต่อองค์เจ้าแม่กวนอิม
พร้อมกับรับปากบอกว่าจะไม่ถ่ายรูปในลักษณะแบบนี้อีกแล้วนะคะ